ซีเกมนะครับเมื่อวานมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมแล้วก็
มาโนโพลกิ้งกุญสือชุดซีเกมนะครับที่ลงมาทำงานเฉพาะกิจตรงนี้
พร้อมกับผู้ช่วยอย่างคุณวัศพลแก้วผลึกนะครับก็ร่วมในการแถลงข่าว
มาดามแป้งก็บอกว่าจะได้สามแข้งที่เล่นในลีกของยุโรปนะครับทั้ง
เบนจามินเดวิสจากออกฟอร์ดในอังกฤษโจทันเข็มดีจาก
โอบีโอเดนเซเดนมาร์กแล้วก็ชยพิพัฒน์สุพรรณเพศัตริย์นะครับ
จากเอสโตเรียลในโปรตูเกต ก็หลายคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นฝีเท้านะครับ
สำหรับคนนี้ก็จะมาร่วมทีมฝึกซ้อมก่อนล่วงหน้าแล้วก็ชาโรมพรม
ศรีแก้วที่เล่นในสเปนเนี่ยล่าสุดมีอาการบาดเจ็บระหว่างซ้อมทำให้
ไม่สามารถมาร่วมทีมได้ มาดามแป้งก็บ่อยนะครับว่ายังมีนักเตะ
ที่ตอนแรกเหมือนมีข่าวว่าอาจจะไม่ได้ปล่อยตัวมาแต่สุดท้ายก็มา
จักริดพารพลของขอนแก่นเอกฤทธิ์ปัญญาจากทีมเชียงใหม่แล้วก็
คุณปลื้มประธานสโมสรชมบุรีอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งยังมีโอกาสที่อาจจะปล่อยนักเตะชมบุรีมาร่วมทีมก็ได้
ขณะที่วันเก็บตัวของทีมชาติไทยนะครับ
มาดามแป้งก็บอกว่าจะเริ่มเข้าแคมป์ฝึกซ้อมหนึ่งพฤษภาคม
สำหรับนักเตะที่ไม่ติดลงแข่งขันในเกมลีก
ก็จะเดินทางไปเวียดนามวันที่สี่พฤษภาคมก่อน
แล้วชุดสองเนี่ยเดินทางไปห้าพฤษภาคม
หลังเสร็จภารกิจในลีกตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ
ส่วนเมื่อวานที่ผ่านมารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด
อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
พร้อมด้วยคุณพาสวรปีตังศรีนะครับ
ผู้จัดการงานพัฒนาความสัมพันธ์บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ก็ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลอุดมศึกษาช้างยูแชมเปียนส์ครับ
ครั้งที่สิบสี่ก็ชิงเงินรางวัลนะครับ
เป็นทุนการศึกษาเนี่ยรวม ห้าแสน บาท
เปิดสนามนะครับจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็พบกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ส่วนอีกคู่หนึ่งครับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตก็เอาชนะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีไปหกต่อ
ปิดท้ายที่เจ้าแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินนะครับ
ผู้สาประตูทีมชาติไทยของบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
ก็ไปเหมาน้ำเต้าหู้น้ำขิงแล้วก็สาระเป๋ากันแล้วครับ
แล้วก็ขนข้าวสารของตัวเองไปแจกให้กับชาวบ้านคนทั่วไป
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเขานะครับอายุครบสามสิบเจ็ดปี
ก็ตั้งใจทำบุญร่วมกับครอบครัวแบบเรียบง่าย

นะครับก็มีชาวบ้านทยอยมารับสิ่งของไม่ขาดสายแล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับเจ้าแชมป์ด้วยนะครับ